ล่าสุดครับที่โคราชฮะต่อสั่งข้าวถูกเผา
ไม่รู้ว่ามีใครทิ้งก้นบุหรี่แล้วไฟมันลาม
จงใจจะเผาแล้วมันลามลุกไหม้
ไปโดนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เสียหายเป็นล้านฮะ

จากนี่แหละเข้าเข้าตู้มันก็ลามจากป่า เข้ามาเนี่ยเข้ามาไหม้ ไหม้กอง
ไอ้กองไอ้สาย

ตำรวจจะเร่งสืบสวนหาสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะครับว่าใครเป็นคนทำและความเสียหายที่เกิดขึ้นใครต้องรับผิดชอบครับ
มันไม่ใช่เสียหายแค่นี้นะ มันเป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศ อีกอะไรใดๆอีกใช่ครับ
ไฟไหม้ป่าตอนนี้ก็เพียบไปหมดเลยนะคะในหลายพื้นที่